เธอนะคะ ใช่แล้วค่ะอ้าวจากนักแสดงรุ่นเด็กมาดูนักแสดงรุ่นใหญ่พี่แซมยุรนันท์กันบ้างดีกว่านะคะ
หวนกลับมาสู่วงการบันเทิงอีกครั้งในรอบสิบปีมาครั้งนี้ค่ะรับเล่นละคร
บทเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบแนวดราม่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยเจ้าตัวจะแอบมีหวั่นใจว่าจะเดินตลาดได้หรือเปล่า
ส่วนละครเรื่องต่อไปจะมีอีกไหมแล้วกับลูกสาวคนสวยวัยยี่สิบปีน้องมาย
ผลักดันเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยคุณพ่อหรือเปล่าเราไปฟังทั้งหมดนี้จากพี่แซมยุรนันท์กันเลยค่ะ
เป็นบรรยากาศที่เราคุ้นนะครับบรรยากาศที่เราอยู่มาหลายสิบปีมากใช่ใช่
ก็เลยถามต่อยอดเลยค่ะว่าเรื่องหน้ามีติดต่อกันไว้หรือยังคะ ก็จริงๆมีนะครับ
แต่ว่าเรื่องเดียวตอนนี้ก็แย่แล้วเพราะว่าเรื่องธุรกิจของตัวเองด้วยนะครับ
ถ้ามีโอกาสก็เล่นได้อีกก็เล่นครับ
คนฝากถามลูกสาวจะมาเล่นบ้างไหมคะ
เขาไม่ได้ชอบนะก็เรียนหนังสืออ่านหนังสือเขาชอบที่จะเรียนหนังสือก็
ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับว่าอยากทำอะไรหรือไม่แต่ก็คือ ทุกครั้งที่ถามก็คือเขา เขาไม่ได้มีความสนใจที่จะที่จะทำขนาดนั้น
เรียนกฎหมายแล้วก็เรียนสองภาษามันก็เป็นกฎหมายที่ต้องต้องเข้าใจนะ
สองภาษาก็เขาก็เครียดกับการเรียน